มาแบบกระชันชิดตามหลังมาเลย

มันไม่ทันเนอะเวลานั้นพอดี
เหมือนเขาดันตัวเองจะมาจับเราให้ได้
จังหวะนั้นแหละคือเขาชนมาแล้ว
ก็หงายท้องตกไปเลย
ไม่รู้สึกตัวแต่มารู้สึกตัวตอนที่รถกู้ภัยมาช่วย
แล้วก็ลองจับขาดูจริงไม่มีความรู้สึกอะไรเลย

อาการ ที่เดินไม่ได้ตอนนี้คุณหมอพูดได้เลยว่า

จะถูกก็คือเดินได้แต่ถ้าไม่ถูกก็คือไม่ได้
หายค่ะไม่ไม่มารับผิดชอบไม่มาสนใจอะไรเราเลย
พูดยืนกรานคำเดียวว่าทำไมเขาจะต้องรับผิดชอบ
ทำไมคุณไม่นึกถึงก่อนหน้านี้ที่คุณอยู่ด้วยกัน
เขาแบบกลับหน้ามือเป็นหลังมืออย่างนี้เลย
เขาก็ยืนการคำเดียวว่ามันไม่ใช่ภาระ
มันไม่ใช่หน้าที่ของเขาที่จะต้องมานั่งดูแล
เราก็เลยทางหลังก็พูดไม่ออกแล้วอะ
เลยแบบไม่รู้จะพึ่งใครแล้ว

วันนี้ที่เราจะคุยกันเป็นคดีที่เกิดเหตุตั้งแต่กลางปีที่ผ่านมา
กลางเดือนมิถุนายนค่ะคืนวันที่คืนขึ้นวันที่สิบหกมิถุนายนนะคะ
เหตุเกิดประมาณตีสามอันนี้คือถ้าจากที่ลงในบันทึกของตำรวจนะคะ

แต่ว่าทีนี้ประเด็นมันจะว่าเป็นอุบัติเหตุก็ได้นะคะ
แต่ว่ามันก็ก้ำกึ่งว่าเป็นอุบัติเหตุโดยที่ไม่ต้องมีคนรับผิดชอบเลยจริงหรือ
เพราะว่าจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นถ้าตามที่ผู้เสียหายเล่าให้ฟัง
เธอตกตึกห้าชั้นนะคะแต่รอดชีวิต
แต่รอดชีวิตมาต้องใช้ชีวิตอีกแบบไปเลย
เพราะว่าร่างกายช่วงล่างไม่สามารถใช้ได้เหมือนเดิมแล้วนะคะ
การตกตึกห้าชั้นแล้วรอดชีวิตมาเนี่ย มากมายที่สูญเสียไปนะคะ
ทีนี้ก็จะเรียกร้องความเสียหายกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับเธอ
แต่ทีนี้ค่ะมันสะดุดตรงที่คนที่เป็นคู่กรณีเนี่ยจริงก็คือเป็นเพื่อนชาย นั่นแหละนะคะ
แต่ว่ากลับประเทศไปแล้วเพราะเป็นชาวต่างชาติ
แต่ทีนี้ตอนนี้ที่ดำเนินเรื่องอยู่เนี่ยคือว่าก็ไปทวงถามกับตำรวจพื้นที่นั่นแหละค่ะ
แล้วก็รู้สึกว่าเอ๊ะทำไมคดีมันดูมันไม่คืบหน้า
แล้วก็ที่คาใจหรืออาจจะไม่เข้าใจกันก็ได้ในการสื่อสารกับตำรวจนะคะ
คือเอ๊ะตกลงว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเธอยืนยันว่าเธอไม่เธอไม่ได้ตัดสินใจกระโดดลงมาเอง
ไม่ได้พลัดตกลงมาแต่ว่าเป็นเพราะว่าเพื่อนชายนั่นแหละที่เป็นคนทำให้เธอตกลงมา
ส่วนพยานหลักฐานน้อยมากค่ะคุณผู้ชมน้อยมาก
แล้วก็ผู้เสียหายหมายถึงครอบครัวผู้เสียหายด้วยนะคะต้องไปทวงถามอยู่ ค่อนข้างมาก
และแน่นอนวันนี้ก็มาด้วยนะคะทนายรณรงค์แก้วเพชรนะคะประธานเครือข่ายรณรงค์ทวงคืนความยุติธรรมในสังคม
ผู้เสียหายคือคุณสุนิสา พี่สาวนะคะเป็นคนที่ตามเรื่องให้น้องตลอดเลยนะคะ
นัชยาแล้วก็คุณแม่นะคะคุณแม่คุณพัชรพรสวัสดีทั้งสี่ท่านค่ะ

จริงประเด็นมันคนละมันคนละเรื่องกับที่มันควรจะพูดถึงเนาะ
ประเด็นมันกลายเป็นว่าเราทวงถามว่าตกลงคดีมันไปทางไหน
ไม่ใช่ประเด็นว่าใครเป็นคนทำไม่ได้หาอะไรเลยนะคะ
ทีนี้ดูจากข่าวซึ่งน้อยมากนะทนายรณรงค์ข่าว
ข่าวไม่ใหญ่แต่ก็ขอความเป็นธรรมหน่อยใช่ไหมคะ
เพราะว่าไปตามกับตำรวจพื้นที่แล้วก็รู้สึกว่า
ดิฉันไม่แน่ใจใช้คำว่าจะใช้คำว่าอาจจะสื่อสารกันไม่เข้าใจ

แต่เรารู้สึกว่าเริ่มไม่ค่อยสบายใจแล้วที่จะตามคดีจากตำรวจใช่ไหมคะ
เอาอย่างนี้ สบายใจที่จะพูดทั้งหมดก็ได้
หรือว่าอยากพูดแค่ไหนแค่นั้นนะคะคุณสุนิสา
ให้คุณสุนิสาเป็นคนเล่าก่อนนะคะคุณแม่
จริงครอบครัวเป็นคนสุรินทร์เนาะคุณแม่ค่ะ
แต่ว่ามาอยู่กับพี่สาวที่พัทยาชนบุรีเนี่ยกี่ปีคะ
หนูมาอยู่ที่นี่ได้ประมาณหกปี หกปี

คุณสุนิสามาอยู่ได้ประมาณกี่ปีคะ

ตามมาแป๊บเดียวใช่ไหมคะคือตามข่าวเนี่ยบอกว่าเหตุที่เกิดเนี่ย
เกิดขึ้นกับ เพื่อนชายหรือใช้คำว่าแฟนเลยได้ไหม

ก็คือแฟนเราซึ่งเป็นชาวต่างชาตินะคะคบหากันราว
รู้จักกันมาปีนึงแต่ว่าอยู่ใช้กินด้วยกันนะครับประมาณแปดเดือนค่ะ
ก็คือจริงแล้วก็เหมือนสามีภรรยานั่นแหละใช่ไหมคะ
เหมือนกับก็อยู่กินใช้ชีวิตคู่ใช้ชีวิตคู่ร่วมกัน
ทีนี้เหตุที่เกิดขึ้นเนี่ยถ้าตามที่ลงบันทึกของตำรวจเนี่ยนะคะ

เล่าเหตุการณ์วันนั้นเท่าที่เราจำได้
เอาเท่าที่ละเอียดที่เราจำได้ให้ฟังหน่อยค่ะ

จะขอไปเอาเสื้อผ้า

ก็คือคุยกันตกลงโอเคกลับได้
แต่ให้หลังมาปุ๊บ

ขอจะเอากลับไปเอาของที่ห้องเราอะนะใช่ไหมคะ
เพราะว่าเสื้อผ้าที่เอามาคือมันมีแค่ชุดเดียว
แล้วมันทั้งวันแล้วเนอะ

ของเขาอะเราก็ไม่มีสภาพเปลี่ยนแล้วหมดแล้ว
เราก็คิดแค่เราจะขอไปเปลี่ยนเสื้อผ้า
หรือเอาเสื้อผ้ามากลับมานอนที่นี่ก็ได้อะไรอย่างนี้ค่ะ

ถ้าเกิดมันมีอะไรอย่างนี้เราก็จะได้ไม่ต้องทะเลาะกัน

แค่ล็อกเดียวมันยังไม่ได้แป๊กมันต้องสามครั้ง
แล้วมันถึงจะเปิดประตูออกได้ ล็อกเกียร์แล้วแก๊ก เรียบร้อยเลย ค่ะ
กระชากเสร็จตบหัวบีบคอเหวี่ยงชนตู้เย็นอะไรอย่างนี้เนอะ
คิดว่าจะหยุดก็ไม่หยุดก็บีบคอมาเรื่อย
หยิบตรงพื้นตรงหน้าระเบียงก็แล้ว
คิดว่าจะหยุดก็ไม่หยุดก็ขึ้นมาบีบคอลอยจากโซฟา
คิดว่าจะหยุดก็ทุบตีเหมือนกันสักพักเราคิดว่าจะหยุดแล้ว
ไปเขาไปเอามีดที่ครัวมาแล้วก็จี้จี้จี้ตามหน้าอกตามตามขา
เราก็บอกว่าเฮ้ยอย่างทำอย่างนี้มันไม่ดีนะ
เราก็พยายามพูดให้เขาใจเย็นลง
เราก็บอกเฮ้ยเรื่องนี้มันมัน
มันหลายเดือนผ่านมาแล้วนะแล้วถ้าเกิดคุณจะขุด
เรื่องเก่ามาพูดเพราะว่าคุณคิดไปเอง
คุณขี้หึงอะ ใช่แล้วทีนี้

ฉันจะทิ้มตรงไหนได้อะไรอย่างเงี้ยพอตอนถือมีด
พอเหมือนเขาเหนื่อย
ในการทำร้ายมาตลอด
เขาหิวน้ำเขาก็เลยไปเอาโค้กมาดื่ม
แล้วก็มายื่นให้เราทีนี้เราก็บอกไม่เอา
เราหมดแรงแล้วเราคิดแล้วว่าเราจะหนีไปตรงไหน
จะหนีไปตูหน้าก็ไม่ได้เขาก็คือนั่งกันไว้อยู่แล้ว
จะหนีจะมองไปไงเขากันเอาไว้
ทีนี้พอหางตามองว่าเออจะทำยังไงดี
เพื่อที่จะให้คนมาช่วยเพราะว่าตอนนี้ สถานการณ์มันแย่แล้ว
ก็มองไปที่ระเบียงอ๋อโอเคเรายังมีโอกาสให้คนอื่นได้ยิน
ในเมื่อเราส่งเสียงในห้องแล้ว ตอนโดนบีบคอ
แล้วก็ทุบกระจกก็ไม่มีคนได้ยินร้องก็ไม่มีคนได้ยิน
โอเคพอเขาหันหลังปุ๊บ เราวิ่งไปทางระเบียง
เปิดแต่ทีนี้เขาเห็นเราวิ่งแล้ว
วิ่งตามหลังกระชันชิดมาเลยค่ะ แบบไม่ทันตั้งตัวเนาะ
แล้วก็จังหวะที่จะหันไปปิดกระจกสไลด์เราไม่มีแรงแล้ว
เขาก็เหมือนจะเปิดแล้วดันเข้ามาจะเพื่อที่จะจับตัวเราให้ได้อะ
มันก็เลยด้วยแรงที่เขาดันเราตรงระเบียงมันแคบแล้ว
เราชนโต๊ะชนเก้าอี้ข้างหลัง ก็หงายท้องตกไปเลย
ตอน เดี๋ยวค่อยกลับไปย้อนถามรายละเอียดในห้อง

แต่ว่าจังหวะตอนที่ก่อนจะตกเนี่ย
คือตอนนั้นคุณสุนิสาอยู่ตรงระเบียง
อยู่ตรงโซฟาติดกับระเบียงเลยค่ะห้องมันแค่แคบๆเล็ก
คือระหว่างระเบียงกับในห้องมันมีกระจกใช่ไหมคะ
จะเป็นกระจกตรงแค่เราเดินออกจากโซฟาไป
แค่ก้าวเดียวมันก็ถึงโซฟาถึงระเบียงกับประตูระเบียงที่เราจะออกไปข้างนอกระเบียงค่ะ

คือเท่ากับว่าแรงปะทะเนี่ยมันเกิดขึ้นตอนที่ยื้อกระจกกันเหรอ?
ใช่ค่ะที่หันหนูจะปิดกระจก
คือเราเหมือนกับเราจะขังตัวเองไว้ข้างนอกอย่างนี้เหรอ?
ใช่ค่ะเหมือนกับว่า ถ้าเราไม่ได้จะขังตัวเองคือจะปิดไม่ให้เขามาอยู่ใกล้เรา

ใช่แล้วเราก็จะปิดว่าเออถ้าเกิดเขาจะทำร้ายเราจริงถ้าเราวิ่งหนีมัน
เพื่อที่จะส่งเสียงให้คนอื่นได้ยินและให้มาช่วยเหลือเรา
คือลักษณะลักษณะอย่างนี้ใช่ไหมคะที่บอกคือที่ที่เห็นคำว่าระเบียงที่เราเห็นเป็นเส้นเส้นกระจกกระจกอย่างนั้นใช่ไหม อ่า ทีนี้ คือมันก็เป็นระเบียงนั่นแหละถึงแม้มัน ค่ะ ชั้นที่ห้า

ที่ห้อง ใช่ไหมคะแล้วมันก็มีกระจกกั้นก่อนที่จะเป็นเขาซึ่งอยู่ในห้องที่ฉันเข้าใจถูกนะ

ตรงระเบียงของเรามันมีของวางระเกะระกะอยู่ด้วยหรือเปล่า
ระเบียงมีโต๊ะกระจกแล้วก็เก้าอี้
แต่ที่ตรงที่หนูชนคือโต๊ะแล้วก็เก้าอี้มันอยู่ค่อมกันพอดี
แล้วก็หันไปไหนไม่ได้แล้วชนแล้วก็หงายท้องตกไปเลย
จังหวะตอนที่ก่อนเราตกเนี่ยคือยื้อยื้อแย่งกระจกกัน
ใช่ยื้อแย่งเพราะว่า มันไม่มี มันไม่มี ด้ามปิดมันเป็นแค่ล็อกอย่างเงี้ยแล้วก็ ต้องเอามือสไลด์ เขาจะเปิดเราจะปิดใช่ไหม อ่า

ทีนี้สู้แรงไม่ไหวสู้แรงไม่ไหวเสร็จพอเขาเปิดได้ปุ๊บ
เหมือนเขาเปิดชนเข้ามาโดนอย่างนี้ค่ะแรงปะทะตรงนั้น
เขาถลามาเพราะแรงแรงกระชากประตูเปิดใช่ไหมคะ

คือเขาไม่ได้เขาไม่ได้เปิดประตูแล้วผลักคุณใช่ไหม
ไม่ค่ะคือ จะ เข้ามา แต่ว่าถึงตัวแล้วคือตัวเขาชน แรงปะทะที่เขาเปิดอะ ไม่ เนาะ
คือมันมันฉุกระหุกมากคือถ้าเนี่ยคงเขาเองก็คงไม่ได้คิดอะไรอะ
ว่าแบบจะผลักจะดึงจะดันคือคงไม่ได้คิดอะไร
แต่พอยื้อกระจกกันเสร็จแล้วคุณสุนิสาสู้แรงไม่ได้ปุ๊บ
พอเขาเปิดกระจกได้เนี่ยตัวเขาก็อัดเข้ามาที่ที่เราซึ่งอยู่นอกระเบียงซึ่งอยู่ตรงระเบียง

ทีนี้ตอนนั้นจังหวะก่อนตกเนี่ยมันมันยื้อยื้อแย่งอะไรกันได้ไหมคะ
หรือว่าพอเปิดปุ๊บเขาชนปั๊บเราตกเลย
ตกเลยค่ะจับอะไรไม่ได้

ห้องอยู่ชั้นห้าถูกนะ อ่าอยู่ชั้นห้า ชั้นห้า
จังหวะนั้น คว้าตะโกนหรือคิดหรืออะไรจำวินาทีแวบนั้นได้ไหม
มันคือแบบวูบไปเลยแล้วมันคิดอะไรไม่ทันแล้วเอาตกไปแล้ว
อะไรอย่างเงี้ยในใจคิดว่าตายแล้วฉันไม่ได้อยากจะตก
แล้วฉันก็ไม่ได้อยากจะมาตรงนี้เลยแต่แค่จะมาตะโกนให้คนมาช่วยเรา
ที่ออกไประเบียงเพราะต้องการตะโกนให้คนช่วย
เพราะว่าถ้าเกิดเขาถือมีดอยู่ตอนนั้นคือเราไม่รู้ว่าเขาจะแทงเรา
หรือเขาจะฟันหรือเขาจะปาดคอเราก็ไม่รู้อารมณ์เขา
กลัวใช่กลัวไม่รู้จะทำไงแล้วใช่ไหมคะ
โทษนะคะคือจำวินาทีแวบตอนที่เราพลัดตกลงมาได้ไหม
ตอนนั้นเรายังลืมตามองข้างบนอยู่เลยหรือว่าเราเห็นเขาไหม
เราเห็นระเบียงหรือเราหมดสติตั้งแต่ตอนโดนชน
โดนชนแล้วก็มันมืดไปเลยข้างหลังมันไม่ค่อยสว่าง
มันจะมีแค่ไฟตรงรั้วนิด
ขออนุญาตนะคะมันอาจจะทำให้รู้สึกแบบเหมือนย้อนกลับไป
ตอนความรู้สึกไม่ดีนะเราเรามีสติไหมตอนที่ตัวกระแทกพื้น
คือได้ทันรับความเจ็บปวดแอ้งตรงนั้น
ความรู้สึกวูบแล้วก็เหมือนเราหลับไปเลย
เพราะฉะนั้นคือเหมือนภาพตัด ใช่ไหมเหมือนภาพตัด
แต่ภาพที่ เกิดเหตุข้างในห้องตรงระเบียง ยังคาตาอยู่
ทีนี้คุณสุนิสาเนี่ยคือจบความทรงจำที่ตรงนั้นเลย
เพราะหลังจากนั้นจะต้องเป็นคนที่ช่วยคุณญาติครอบครัว
ค่ะก่อนช่วงโฆษณาขอย้อนกลับไป
ก่อนหน้าที่เราจะแกรกแรกเปิดล็อกห้องจากข้างใน
เพื่อที่จะออกไปกลับบ้านเอาเอาของเราเนี่ยนะคะ
ไม่ทะเลาะกันนะที่บอก ไม่ทะเลาะอ่า
เขากึ่มเมาเมาดื่มแอลกอฮอลไหม ดื่ม
ไม่ แล้วโทษนะคะอาจจะละลาบละล้วงหน่อย
เมื่อกี้ที่บอกว่ามีใช้มีดเนี่ยคือมีเรื่องขุนใจกันอยู่
หมางใจกันอยู่หรือเปล่าที่บอกว่าอะไรคุณคิดไปเอง

คือ ก่อนที่จะคบกันจริงจังคือเขาฝ่ายชายมี ผู้หญิงอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ย
แต่ก็คือเขาประสบอุบัติเหตุด้วยกันเมื่อปีปีครึ่งหรือสองปีที่ผ่านมา
เป็นไรก็คือมันจะบอกว่าจริงมันมีเรื่องคาอกคาใจกันอยู่
เราก็ไม่ได้อะไรแต่ก็เราก็คบกันเพราะว่าเราเปิดใจว่า
โอเคอันนี้มันเป็นแค่เรื่องของเขาส่วนตัว
ทีนี้พอมาเรื่องของเรา หนูยังไม่มั่นใจเพราะเขามีตรงนี้เนาะ
เราก็เลยว่าถ้าเราคบกันแล้ว ก็มีคนอื่นที่เขาคุยกับเราว่าเออ
เหมือนจะมาจีบอะไรอย่างเงี้ยแต่เราก็บอกเลิกไปหมดว่าเราคบกับเขานะ
แล้วก็มีเขาคนเดียวอยู่กินอย่างนี้กินอยู่เที่ยวทำงานคืออยู่กับเขา
แค่เออมันหมดเสื้อผ้าที่เราจะใส่แล้ว แค่นั้น
หรือเราจะซักเสื้อผ้าเราก็กลับไปห้องของเราแล้วก็เอากลับมา
คือไปไม่ได้ไม่นานก็โทร หรือไปหาพี่สาวก็โทร
หึงใช่ไหมที่บอก ประมาณคือใช่ค่ะเป็นคนขี้หึงมาก อืมคือ
คือที่ถามละลาบละล้วงนี่ไม่ใช่อะไรค่ะคือดูแล้วคือไม่ได้ทะเลาะกัน
ไม่ได้ขุนใจอะไรก่อนที่จะเกิดเหตุแต่ว่าพอบอกว่าแกรกแรกของประตู
แล้วกระชากกลับมาแล้วทำร้ายแล้วมีใช้อาวุธเนี่ยก็เลยงงว่าเอ๊ะ
คือคิดว่าการตกจากตึกวันนั้นเนี่ยเขาตั้งใจไหม
ตั้งใจไหมจากการทำร้ายดูเหมือนจะจะสติหลุดแล้วก็เหมือนตั้งใจแบบว่า

เขาเริ่มไปคว้ามีดมาแล้วมานั่งจิ้มกับเราเนี่ย

เป็นครั้งแรกที่ที่ใช้มีดเหรอคะ?

แต่ว่าแรงบีบคอมันก็มีเพราะคนมันสูงเนอะตัวสูงกว่าเรา
เขาทำร้ายร่างกายเราเคยทำร้ายร่างกายเรามาก่อนวันนั้นด้วยไหมระหว่างที่คบกันมา
ก่อนหน้านั้นห้าเดือนหรือสามเดือนก่อนหน้านั้นนะคะเคยมีแรง
พอก็เห็นเขาก็เข้ามาห้ามกับวินมอเตอร์ไซค์เขาก็มาบีบคอในในคล้ายกัน
เฮ้ยเธอต้องมีคนอื่นหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยเธอต้องคุยกับคนนั้นแน่เลย

ส่วนวันนั้นเนี่ยไม่ได้มีแอลกอฮอลเข้ามาเกี่ยวข้องสติสัมปชัญญะคาดว่าครบหมดนะคะ
และก็การทำร้ายร่างกายที่เกิดขึ้นตกใจตรงที่ว่าไม่เคยใช้ของมีคมก็ใช้วันนั้น
แต่คุณสุนิสาไม่คิดว่าการที่คุณสุนิสาตกจากตึกเขาตั้งใจใช่ไหม
คิดว่าเขาน่าจะตั้งใจ ตั้งใจแน่นอนค่ะเพราะว่ามีมีด
แล้วแค่ทะเลาะบีบคอเราก็คิดว่าเฮ้ยมันแรงมากพอแล้วเพราะว่ามันใช้เวลานานมากในการทะเลาะ
แต่แต่ทีนี้ฉันลองลองลองถามอีกมุมหนึ่งนะคะคือแต่เมื่อสักครู่นี้ตอนที่เล่าเนี่ยคือจังหวะมันมันยื้อแย่งประตูกระจกกัน
คือพอจังหวะมันแบบเขาเขาชนะแรงเขาชนะเนี่ยนะครับ เขาก็ชากออกมาได้เนี่ย
คือตอนนั้นเราเราจำได้หรือเราคิดเอาจากพฤติกรรมอื่นว่าเขาตั้งใจทำให้เราตกจากตึก
หรือมันเป็นอุบัติเหตุเอาจริงที่เราคิดในแวบนั้นน่ะ
อารมณ์โมโหนะคนเราคิดไปว่าเฮ้ยในเมื่อเขาบีบคอมาจนขนาดนี้แล้ว
ถือมีดมาจิ้มขนาดนี้แล้วมาขู่อะไรขนาดเนี้ย
ก็คือว่าเฮ้ยมันวิ่งออกไปข้างนอกมันกระโดดตึก
แล้วถ้าเรามีอะไรอย่างเงี้ยแล้วถ้าเขาวิ่งมาอย่างเงี้ย
กล้ตัวแล้วเราผลักตกตึกไปเลย อืม
ถ้าในมุมกลับกันในความคิดของเราใช่ไหม
ในเมื่อเราโมโหอะไรก็ช่างเราจะไม่ฟังคือ
เหมือนเราแบบไม่ไม่สนใจอะไรก็คือเขาไปแล้วตกตึก
ถ้าเกิดฉันตายถ้าเกิดเธอตาย ก็คงไม่มีอะไรเกิดขึ้น
ก็คือหนูคิดอย่างนั้น ก็คือเหมือนจงใจอะ อ่า

อันนี้ในมุมของคุณสุนิสาซึ่งเป็นเป็นผู้เสียหายนะคะ
คือที่ฉันต้องถามแบบนี้เนื่องจากแน่นอนเราไม่ได้สัมภาษณ์อีกฝั่งหนึ่งนะคะ
แล้วก็ที่สำคัญคือเท่าที่เล่าก็คืออยู่กันสองคน
แต่ทีนี้แวดล้อมแวดล้อมคือว่าเอ๊ะได้ยินเสียงทะเลาะกันนานไหม
ได้ยินเสียงถูกทำร้ายนานหรือเปล่านะคะ
หรือแม้กระทั่งตอนที่แบบเราภาพตัดแล้วแล้วมีใครที่จะบอกเราได้บ้างเนี่ย
อันนี้ค่ะคุณผู้ชมที่บอกว่ายากยากแล้ว
แล้วก็ที่สำคัญคู่กรณีคือกลับประเทศไปแล้ว
แต่ที่ยากกว่าคือพยานหลักฐานทั้งหมด
พี่สาวดำเนินการแทบจะทุกอย่างแล้วก็ไปตามคดีให้
เพราะว่าน้องเนี่ยพอภาพตัดตัดเลยนะคะตัดเลยแล้วกว่าจะมาฟื้นเนี่ย
อีกระยะหนึ่งเลยเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาพี่สาวจะเล่าได้ทั้งหมดเลยนะคะ
ว่าที่เขาเป็นห่วงก็คือว่าพอน้อง ตกตึกไปแล้วเนี่ย
ทุกอย่างพี่สาวก็ไปตามตามตามแต่มันน้อยมากค่ะคุณผู้ชม
กล้องวงจรปิดพยานไม่รู้ว่าไปถึงไหนแล้ว
เราพยายามขอสัมภาษณ์ทางตำรวจพื้นที่นะคะสพเมืองพัทยานะคะ
แต่ว่าไม่เป็นไรยังไม่ได้คือได้คุยกับแต่ละท่านแล้วนะคะ
เดี๋ยวระหว่างรายการลองโทรอีกทีเผื่อว่าท่านอยากจะให้ข้อมูล
เผื่อจะมีการดูรายการเราอยู่แล้วคิดว่าเอ๊ะข้อมูลมันไม่ใช่แบบนี้
มันคืบหน้ามากกว่านี้แล้วนะคะเดี๋ยวเราจะลองต่อสายท่านดูอีกที
แต่ว่าตอนนี้ยังไม่ได้ยังไม่ได้สายว่าท่านรับปากจะคุยกันนะคะ

คุณผู้ชมคะคือมีการไป เรียกว่าลงบันทึกประจำวันหรือแจ้งความแบบนี้เอกสารแบบนี้

อ่าไว้ตั้งแต่
วันที่เกิดเหตุนั่นแหละตอนเช้าเลย
ใช่ไหมคะตั้งแต่ประมาณเจ็ดโมงครึ่ง

ค่ะอันนี้ที่เป็นสำเนาที่ตำรวจให้มา
อันนี้ที่แจ้งก็คือทางฝ่ายแฟนเขา

ไม่นึกว่าพี่สาวเขาไปรู้เรื่องแล้วไปแจ้งไง

คือเหตุเกิดตี๓ของวันที่๑๖
ใช่ไหมคะก็คือรุ่งเช้าของวันที่สิบหก

ประมาณบ่ายสองบ่ายสามประมาณนี้ค่ะ

อันนี้เราไม่รู้ว่าใครเป็น

เรามาตอนเช้าวันที่สิบเจ็ด

เขามาแจ้งเขาเล่ายังไงอะไรยังไง

เราไปเจอน้องแล้วนะน้องเจ็บขนาดนี้

พี่ได้ยินข่าวเธอเนี่ยจากทีวีนะ

โทษคุณแม่แล้วคุณแม่รู้เรื่องลูกสาวจากข่าวด้วยเปล่าคะ ก็
ลูกสาวเขานี่ก็เห็นโชว์ใน โทรทัศน์เออข่าวขึ้นมา
ตอนนั้นแม่เห็นจากข่าวเองหรือว่ามารู้รู้จากพี่สาว

แล้วก็เขาก็หลอกมาว่าพาแม่มาเที่ยว
ยังไงเดี๋ยวนะคือเหตุเกิดกับคุณสุนิสาเนี่ยตีสามวันที่สิบหก
แล้วพี่สาวมารู้ตอนประมาณบ่ายสองบ่ายสามของวันที่สิบหก
ก็คือดีดไปเกือบเกือบสิบสองชั่วโมงนะคะโดยที่รู้จากข่าว
ฝ่ายชายไม่ได้โทรบอกปกติติดต่อกับฝ่ายชายไหมคะ
หมายถึงว่าคือเขาเขาติดต่อกับพี่สาวครอบครัวอะไรไหม
เขาจะติดต่อกับพี่เหมือนเวลาทะเลาะกันกับน้องสาวแล้ว
ตามหาน้องสาวไม่เจอติดต่อใครไม่ได้ถามเรา

โทรหลายครั้งอยู่เหมือนกันที่เขาแบบ หากันทะเลาะกัน
ก็คืองอนกันบ่อยทะเลาะกันบ่อย
แต่ก็ไม่เคยเห็นถึงแบบว่าเป็นขั้นอย่างนี้
แต่ถามว่าเขาติดต่อมาไหมติดต่อมา
แต่ว่าไม่ใช่การแจ้งเรื่องนี้
ไม่ค่ะเรื่องนี้ไม่แจ้งเราก็ยังแบบยังโกรธเขาอยู่ว่า
เป็นถึงขนาดนี้ทำไมไม่โทรบอกเราอะ

ก็วันแรกไปถึงนู่นก็ จะไปเห็นตรงคอเขาเป็นรอย
จะว่าเป็นรอยบีบมันก็ไม่ใช่มันมันเป็นปื้นดำหมดทั้งลำคอเลยอะ

ถ้าว่าเป็นรอยบีบมันไม่น่าใช่เป็นรอยบีบมันก็จะต้องมีง่ามนิ้ว

อันนี้ตรงนี้

สิ่งที่เกิดขึ้นจากตกตึกจากแรงกระแทก

กระดูกหักสามที่นะ

เขาบอกว่ามีต้นคอต้นคอหักแต่ไม่หมด
มันทั้งชิ้นก็คือหักอยู่แต่ว่ามันไม่ได้หักไปทั้งชิ้น

แต่ช่วงที่น่าเป็นห่วงคือช่วงที่ เขาเรียกอะไรค่ะอยู่ใกล้สะโพกอะค่ะ

ส่วนล่างใช่ไหม คะตรง แถวแถวเอวใช่ไหม ใช่ ค่ะ ใช่ค่ะ
เพราะฉะนั้นเท่ากับว่าในส่วนแผ่นหลังเนี่ยคือมีตรงคอ
แล้วก็กระดูกสันหลังเนี่ยเรียนพูดถูกไหมสองชิ้น
หรืออาจจะเรียกว่าจุดหนึ่งดีกว่าเราไม่รู้รายละเอียด
ทีนี้ ที่ส่งผลทำให้ช่วงล่างไม่สามารถใช้การได้
ก็คือนี่แหละกระดูกที่หักนี่แหละใช่ไหมคะ
ตอนนั้นหมอโทษนะคะคุณสุนิสามันอาจจะย้อนเหตุการณ์หน่อยนะ
เขาบอกว่าเรื่องรอดรอดแต่ว่า

แปลกใจไหมที่ตกห้าชั้นแล้วแบบ ทั้งตัวขนาดนั้นแล้วรอดเนี่ย
ตอนแรกหมอก็บอกว่าไม่น่าเชื่อเหมือนกัน
มีคนบอกไหมคะว่าตอนที่ลงมาตอนที่พบเนี่ย
พบโดยที่ลงมาในท่าไหน
น้องอยู่สภาพแบบไหนคะตอนที่ไปเจอ
ไม่มีใครบอกเลยค่ะไม่มีใครบอก
ซึ่งคุณแม่ยังไม่ได้รู้ทันทีใช่ไหมคะ

คุณแม่รู้ยังไงทำยังไงถึงบอกคุณแม่กับที่บ้าน
ทำใจไม่ได้ก็คือ โทรไปคุยหลอกแม่ขึ้นมาเที่ยว
บอกให้แม่ ลางานสักสามวัน
ให้แม่มาจากสุรินทร์มาเที่ยวพัทยา
พี่สาวเป็นธุระให้หน่อยพาแม่มาเที่ยวหน่อยนะพี่จะ
พี่จะขึ้นมา ทางนี้วันไหน ก็หลอกพี่เหมือนกัน

ยังไม่กล้าบอกทั้งหมดทุกคนยังไม่กล้าบอก ค่ะ
คุณแม่ค่ะก่อนหน้านี้รู้ไหมคะว่า
ตอนที่ลูกสาวคบกับผู้ชายคนนี้แล้วเคยมีปากเสียง

เพราะฉะนั้นจะไม่มีทางรู้เลยว่าเคยทำร้ายหรืออะไรกัน

ใช่ไหมคะอันนี้ก็หลอกขึ้นมาแล้วก็ค่อยมาบอกแม่ว่าเกิดเหตุ
มาถึงไหนเนอะถึงตรงไหนเนอะเขาบอกว่าแม่
แม่ทำใจนะ ว่าอะไร เดี๋ยวไปโรงพยาบาลแม่ก็รู้เอง
เอ้า มาพอมาถึง จุก ไม่ไหว เป็นลม
พี่สาวเนี่ยบอกคุณแม่ไว้ก่อนหรือว่าให้แม่เข้าไปเห็นเองเลยคะ
ก็มาถึงโรงพยาบาลเขาบอกแม่ทำใจนะ

ตอนนั้นคุณสุนิสานี่ฟื้นยังคะ?
ยังเป็นเบลอยาค่ะ เพราะว่าหมอเขาใส่

เท่าที่หมอเห็นก็แบบไม่เชิง
ตอนไปก็คือเขาแบบเวลาเรียกเขาก็หลีตาขึ้นมามองเรา
ตอนนั้นคุณแม่ไปเห็นสภาพลูกแล้วขอโทษนะคะ
คือเอาใจแม่เลยคือตอนเห็นสภาพแล้ว
คิดไหมว่าเนี่ยอยู่ดีเราจะมานั่งคุยกันแบบเขายังพูดคล่องแคล่วได้เหมือนเดิมขนาดนี้
คิดค่ะนึกว่าจะไม่รอดแล้วสายอะไรต่อสายอะไรเต็ม
เรียกก็ตาบรึบ
ตอนนั้นเล่าให้คุณแม่ฟังยังคะว่าเกิดเหตุอะไรขึ้น
หรือตอนนั้นก็ยังไม่รู้เพราะว่าก็ยังไม่ได้คุยกับคนนี้เลย

ทีนี้เข้าสู่เรื่องของคดีนะคะคือจะว่าโชคร้ายแน่นอนโชคร้าย
แต่ว่ามันโชคดีตรงที่ใครจะไปคิดว่าจะกลับมาแข็งแรงได้ขนาดนี้
แต่แน่นอนสิ่งที่สูญเสียไปนี่แหละที่เราเรียกร้องใช่ไหมคะ
ใครที่บอกใครที่บอกคุณนัชยาได้มากที่สุดว่าเกิดอะไรขึ้นกับน้องสาว
ใครเป็นคนเล่าให้ฟังกู้ภัยรปภนิติบุคคลของห้องพักหรือใครเป็นคนเล่าให้ฟังคะ
เป็นแพทย์เวรที่อยู่ในห้องไอซียูห้องนั้น

เข้าไปถึงเขาก็ถามว่าเราเป็นอะไรกับคนไข้
เราก็บอกว่าเป็นพี่สาวเขาก็ขอดูบัตรนู่นนี่นั่น
เขาก็เลยถามว่าทางโรงพยาบาลพยายามติดต่อคุณแล้วนะ
แต่พยายามติดต่อให้ก็ติดต่อคุณไม่ได้
เราก็เลยว่าติดต่อหนูเหรอไม่มีนะคะ
ก็เลยบอกไม่มีไม่มีโรงพยาบาลไม่มีกู้ชีพไม่มีใครที่โทรไปหาเลย
เขาก็บอกอันนั้นก็ไม่รู้เหมือนกันนะแต่ทางเราพยายามติดต่อ
เขาก็บอกตอนนี้คนไข้ คนไข้จะต้องทำการผ่าตัดหลัง วันนั้นที่หมอบอก
เพราะว่าเรามีเวลาแค่ชั่วโมงเดียวคุยกับหมอ เปิดบ่ายโมงถึงประมาณสี่โมงเย็น อืม
หมอบอกว่าเนี่ยเดี๋ยวหมอจะ ไปส่งไปผ่าตัดหลังผ่าตัดกระดูก
เพราะว่าน้องมีช่วงต้นคอที่ว่ามีกระดูกแตก
ก็คือมันแตกและละเอียดด้วย
เขาก็เลยว่าจะทำทีนี้พอหมดเวลาเยี่ยมเราก็ออกไป
โทรหาญาติก็เนี่ยไปทำใจโกหกแม่ขึ้นมา
ก็หลังจากที่หมอบอกว่าจะต้องผ่าตัด
ก็เลยว่าในเมื่อจะต้องผ่าตัดก็คงต้องให้แม่รู้แล้วล่ะ
ก็เลยออกไปพักประมาณ สี่โมงครึ่งเกือบห้าโมงหมอโทรเข้ามา
การผ่าตัดคงไม่ได้ทำแล้วนะคะเราก็เลยอ้าวน้องเป็นอะไรหรือเปล่า
ก็เลยถามว่าน้องเป็นอะไรหรือเปล่าคะ
เขาบอกว่ามันมีอาการแทรกซ้อนภาวะท้องเขาบวม
แล้วมีค่ะมีเลือดเหมือนมีเลือดหรือว่าน้ำข้างในช่องท้องน้อย
เขาก็เลยบอกแต่ว่าเขายังไม่รู้เพราะว่ามันเกิดอะไรขึ้น
แต่ไม่ได้บอกว่าช่วงหน้าท้องมีอะไร

เขาบอกว่าลำไส้ฉีกขาด

แต่หมอก็ไม่ได้บอกกับเราว่าลำไส้ฉีกขาดนี่เกิดจากอะไร
หมอก็เลยบอกว่าถ้าอย่างนั้น หมอคงต้องทำการผ่าตัดหน้าท้องให้น้องก่อน

เพราะฉะนั้นก็รักษาด้านหน้าก่อน

พอหลังจากจบเยี่ยม

เราก็เลยกลับไปที่โรงพักพัทยา
จะไปถามเรื่อง เนี่ย

ก็คือจัดการที่โรงพยาบาลก่อนถึงไปโรงพักใช่ไหมค

รวบรวมพยานหลักฐานการดำเนินคดีมันเป็นไปยังไง

มันเกิดอะไรขึ้นระหว่างเขาสองคน อืม

มันเป็นยังไงกับเกี่ยว

แต่เขาบอกแล้วว่าเขาไม่ได้เป็นคนกระโดดลงมา

ก่อนที่จะมีเรื่องเราคุยกับน้องเราว่า

ซึ่งมาได้ยินข่าวบ่าย

ซึ่งมันไม่มีแรงจูงใจระหว่าง

ยังคุยกับทุกคน

ทีนี้ตอนที่ไปแจ้งความแล้วเนี่ย

ไม่รับแจ้งตั้งแต่วันที่สิบหกตอนดึก
กลับไปถึงกลับไปถึงพัทยาก็ประมาณสี่ทุ่ม

พาอาไปด้วยเขาก็บอกว่า

มีบันทึกอะไรของมันอยู่แล้ว

ก็เรียกฝั่งนู้นมาสอบปากคำแล้ว

เขาอาการดีขึ้นก่อนแล้วตอนนี้เป็นยังไง

น้องหนูถูกส่งตัวไปชนบุรีแล้ว

ก็เดี๋ยวมีตำรวจเข้าไปดูแหละ

หนูก็เริ่มเกิดข้อสงสัยตั้งแต่ตอนนั้นแล้วว่า
ในใบลงว่าบางละมุง
ถ้าเกิดบางละมุงแล้วถ้าเกิดข่าวไม่ออก

ก็ไม่ไม่มีใครหาเจอ

ถ้าผิดแย้งนะคะสองก็คือว่าการบอกว่าผู้ป่วยอยู่ที่ไหนเนี่ยที่จะไปสอบปากคำเนี่ยคือโรงพยาบาลก็
แล้ว อ่าแล้วสรุปได้แจ้งความไหม ค่ะ
เขาไม่รับเขาบอกว่ามันมีเรื่องที่เขาลงไว้อยู่แล้ว
ทีนี้เดี๋ยวสรุปตอนนี้ที่เราคุยกันคือไม่ไม่มีเรื่องแจ้งความเหรอ
คือในในระบบน่าจะมีแต่ว่ามันไม่รู้ว่าแจ้งเป็นแบบไหน
แต่ที่เขาแจ้งไว้ที่คำว่าเขาแจ้งไว้แล้วในระบบเนี่ย

ที่แจ้งคือกระโดดลงมาเอง คือกระโดดลงมาเอง
แล้วจนถึงตอนนี้เท่ากับว่ามีการแจ้งหรือยังคะว่า
ว่าเป็นผู้ถูกกระทำมีในระบบของตำรวจยังคะ

ไม่ได้ชี้แจงเราก็ยังไม่รู้
ไม่เป็นไรตกลงเขาเรียกชาวต่างชาติคนนั้นมาสอบแล้วใช่ไหมที่ตำรวจบอกค่ะ

เพราะเอกสารที่ได้มาเนี่ยน่าจะอันนั้นนั่นแหละใช่ไหมคะ

ถัดมาประมาณสัก สี่ห้า สี่ชั่วโมง
ทีนี้จนถึงตอนนี้ไม่รู้ว่าในระบบมีแจ้งความไว้ไหม
ว่าถูกกระทำไม่ใช่กระโดดลงมา
อันนี้ได้ได้มาสอบปากคำน้องยังคะ

น้องหนูสามารถคุยได้แล้ว
เขาก็บอกว่าโอเคเดี๋ยวพี่จะส่งเจ้าหน้าที่ไปดู

ผ่านไปจนหมอเรียกนัดผ่าตัดว่าให้เตรียมเลือดนะ
หมอจะต้องผ่าตัดใหญ่รอบที่สอง

เราก็เลยว่าทำไมมันนานอย่างนี้

ใช่แล้วก็ทางผู้ชายก็ส่อแววว่า

เราก็เลยสงสัยนิดนึงว่า

แสดงว่าพี่สาวคือคุณนัชยาไม่เคยเจอเลย

ก็จะมีญาติเตียงข้างที่เขาอยู่เฝ้า
ว่าว่ามีว่ามาใช่ไหมคะ

เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาขอเน้นในแง่ของทางคดีนะคะ
เพราะว่าทางครอบครัวผู้เสียหายก็ยืนยันตัวคุณสุนิสาเองก็ยืนยัน ว่าไม่ได้กระโดดลงมาเป็นผู้เสียหายและต้องการจะเอาเรื่องตามสิทธิ์ใน
คดีแต่ดิฉันไม่รู้จะเริ่มทางไหนนะ สักครู่ค่ะ คุณผู้ชมคะก็ยังไม่สามารถตรวจสอบได้นะคะ
ว่าตกลงอยู่ในระบบลักษณะแบบไหน
เพราะว่าเอกสารที่เมื่อสักครู่นี้ให้ดู
ไม่ใช่การแจ้งจากทางครอบครัวผู้เสียหายนะคะ

แล้วก็ลักษณะที่เกิดขึ้นก็บอกว่า
ก็คงจะเป็นผู้ชายนั่นแหละที่ไปแจ้งนะคะ
ตนกับภรรยาทะเลาะกัน มีปากเสียงรุนแรง
และภรรยาพลัดตกนะใช้คำนี้ในเอกสารนะคะ
พลัดตกจากบริเวณระเบียงหลังห้อง

ทีนี้เอางี้เอาในส่วนของพี่สาวค่ะคุณนัชยา
คือสรุปแล้วก็อาจจะยังไม่อยู่ในระบบใช่ไหม

ตกลงก็ยังไม่ได้มีตำรวจมาสอบใช่ไหม

แล้วที่บอกว่าพาน้องไปเองคือแปลว่าอะไรคะ

นัดที่สามหรือนัดที่สี่นี่แหละค่ะ
เราก็เลยอะในเมื่อน้องนั่งได้นานขึ้น
โอเคไหวไหมถ้าพี่พาไปโรงพัก
เพราะพี่พยายามติดต่อเขาหลายวันแล้วเขาไม่รับสายและไม่มีการโทร
กลับ แล้ววันนั้นมันเป็นวันหยุดเราเออเราก็เลยแบบอะโอเคถ้าไหว
เดี๋ยววันเสาร์พี่พาไปวันเสาร์พี่หยุดก็อุ้มเขาไปเลยเพื่อที่
ไปตามหา เขาก็บอกโอ้คนนี้ยังไม่เข้ามา หนูก็เลยว่าแล้วเขา
จะเข้ากี่โมงคะ เพราะว่าถ้ารอวันจันทร์หรือวันปกติหนูไม่
คือคนเดียวกันกับที่ทางผู้ชายไปแจ้งไว้ใช่ไหม

พอไปถึงเขาก็บอกว่ายังไม่เข้ามายังติดต่อไม่ได้
กับการให้ปากคำนี่หนูต้องรอ ต้องรอขนาดนี้เลยเหรอคะ?
โทรไปเลยคนใดคนหนึ่งก็ติด

รองกมล รองผู้กำกับสอบสวน อ่า ค่ะ ค่ะ
ท่านก็ประสานงานให้ท่านก็ตามท่านก็บอก
อะไม่เป็นไรในเมื่อมาแล้วพี่ไม่ทำให้เสียเวลา
พี่ให้ร้อยเวรคนอื่นมาลงให้

ได้ลงวันนั้นแต่เป็นคนอื่นลงให้แทน

ไม่มีให้อะไรกลับมาเลย

หรือว่ารับเป็นคดีใช่ไหมคะ

ตั้งแต่วันแรกที่ไปแจ้งความโดยขั้นตอนทางกฎหมาย
ต้องมีการตรวจสอบหลายอย่างประกอบกัน
ซึ่งต้องมีเลขใช่ไหมต้องมีเลขคดีใช่ไหม

แต่ถ้าเกิดว่าทางนี้ไปแจ้งว่าถูกทำให้ตกลงมา
มันก็คือข้อหาพยายามฆ่า

ให้ศพก็มาตัวเปล่าทั้งสามคน
อ่ากลับมาคืน

มันลงใส่สมุดลงบันทึกไว้เฉยหรืออะไรยังไง

วันที่ให้ปากคำ

มันเหมือนกันไหมกับใบแจ้งความ
แล้วเราจะได้เอกสารที่เรามาโรงพัก
เราจะได้กลับติดตัวกลับบ้าน

แล้วพอแจ้งเสร็จก็ไม่ได้อะไรเลย

เดี๋ยวแล้วตกลงมันคืบหน้าไปถึงไหนแล้วคะ

จะสามเดือนแล้วตำรวจก็ไม่เห็นหน้า
เอกสารอะไรได้รูปถ่าย

ผลเอ็กซาเรย์อะไรที่เราได้มาจากโรงพยาบาล

อย่างเช่นห้องข้างได้ยินเสียงทะเลาะกันไหม

จะเป็นนิติบุคคลกับรอปภ.

ทะเลาะกันก็ประจำอยู่แต่ว่ารอบนี้อะ

แล้วตำรวจได้มาสอบสอบคนเหล่านั้นหรือยังคะ

เอาชื่อกับเบอร์โทรของคนพวกนั้นไปให้เขา

ก็คือเอาไปให้เขา

ด้านหลังที่ เห็น ค่ะ เอาไป ให้ตำรวจด้วย

แล้วตำรวจไม่ได้ไม่ได้มาขอเหรอ?

หรือไงคะ ไม่ทราบค่ะอันนี้ผมก็ไม่ทราบ

การที่ไปขอเองก็ใช่ว่าเขาจะให้

เพราะอำนาจคืออยู่ที่เจ้าพนักงานที่จะเรียก
ใช่ไหมคะครับเอ่อเพราะฉะนั้นตอนนี้ที่อยู่ในมือตำรวจ

แต่ฝั่งหนูหนูมีอะไรหนูให้ไปหมดเลย เดี๋ยวเดี๋ยวถ้าถ้า

รวบรวมเองเหรอ แล้วก็ให้ตำรวจ ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ โดยที่ตำรวจบอกไหมว่าอ๋ออันนี้มีแล้ว
ไปเอามาแล้วตำรวจบอกอย่างนี้ป่ะ ไม่ค่ะ
แล้วตำรวจพูดยังไงบ้างเรื่องพยานหลักฐาน

ส่วนผลชนสูตรหนูไปขอแล้ว
แต่เขายังไม่ทันให้หนูเขาบอกว่าให้หนู
ไปติดต่ออีกเดือนนึงค่อยกลับไป อ่า

ลักษณะการเกิดเหตุเกิดแบบนี้

หมอจะเก็บให้เลยโดยไม่ต้องให้ตำรวจร้องมา

หนูจะจะเดินเรื่องยังไงได้
เพื่อที่จะให้หมอกับฝ่ายนิติเวช

มองไปมันมันไม่มีดีเลย
ตามปกติเนี่ยถ้าสมมุติมันมีใบส่งตัวจากตำรวจไป

ผู้เสียหายหรือคู่ความใดเลยถูกไหมครับ

ถ้าเป็นคนทั่วไปทำอาชีพทั่วไปไม่ได้มีอะไรเป็น
พิเศษเนี่ยถ้ามันเจอกรณีแบบนี้คือก็ต้องสงสัยไว้ก่อนว่ามันเกิดอะไรขึ้น
ถ้าผลตรวจเลือดปรากฏไม่มีทั้งสารเสพติดไม่มีทั้งแอลกอฮอล
ก็คือไม่ได้เมาไม่ได้เสพยาแล้วมันจะกระโดดจากชั้นห้าทำไม

คือดูแค่นี้เลยเออถ้ามันมีสารเสพติดมันมีปริมาณแอลกอฮอล์
โอเคอาจจะเมาแล้วลงมาเองได้อันนี้มันไม่ได้มีอะไรเลยอะ
แล้วไม่ได้มีมูลเหตุอะไรต้องกระโดดเอง
ทำไมถึงไม่สอบไปในแนวทางว่าอาจถูกทำร้ายร่างกายไว้ก่อน
ตอนนี้ผู้ชายกลับไปต่างประเทศแล้วใช่ไหม

หรือว่าเป็นเพราะว่าตำรวจเห็นว่าการไปแจ้งครั้งแรกมันคือการพลัดตกลงมาเอง
ก็เลยไม่ต้องอายัดตัวผู้ชายเอาไว้คะ

คือจริงไม่ว่าจะยังไงก็ต้องอายัดตัวไว้เหรอหรือยังไง?

อย่างเช่นถ้าเกิดสมมุติว่าเขาถูกทำให้หล่นลงมา

โดยขั้นตอนทั่วไปก็ต้องแจ้งข้อหาพยายามฆ่าไป
แล้วก็อายัดตัวไม่ให้บินไม่ให้บินกลับประเทศ
ถ้าเกิดเขาไม่กลับมาอย่างนี้คนไทยก็เจ็บฟรี

เขาบอกว่าทำไมพอเวลาไปแจ้งความเนี่ย
เห็นเป็นคนไทยหรือเปล่าเลยไม่ใส่ใจ

เห็นเป็นคนไทยหรือเปล่าทำไมไม่ใส่ใจ
เออเอ๊คือ ฝรั่งคนนี้เขามาอยู่พัทยานานยังคะ

ปีเขากว้างขวางเหรอ
เหมือนกับทำงานที่อาจจะมีคนใหญ่ๆช่วยอะไรหรือเปล่าแล้วก็คิดอย่างนี้

ต้องไปดูว่าเขาทำอาชีพอะไรเป็นธุรกิจอะไร

ออกแบบไฟแสงสีพวกอะไรอย่างนี้
ไม่มีอะไรซับซ้อนที่จะเกี่ยวกับคดีได้นี่

ใหญ่เลยค่ะ ใหญ่ของ Walking เลย ใน นั้น

แล้วก็มีสาขาหลายที่ในเมืองไทย

เลยไม่รู้ว่าเหตุผลที่ทำให้คดีมันไม่คืบหน้า

ผมคิดว่าตำรวจเขาคงสั่งสอบสวนหรือว่าเก็บหลักฐานไว้ก่อน

คุณผู้ชมค่ะคือทางทีมงานเนี่ยติดต่อ
ทางตำรวจสพเมืองพัทยาสพพื้นที่นะคะ
ตั้งแต่ตอนก่อนเข้ารายการและเพื่อสัมภาษณ์ท่านใด
ก็แล้วแต่ไม่ว่าจะเป็นระดับภูมิกับนะคะ
หรือว่าจะมอบหมายให้ใครอธิบายให้ก็แล้วแต่นะคะ
ยังไม่ได้สายแต่ว่าเมื่อสักครู่นี้ทางทีมงาน
ติดต่อกลับไปอีกระหว่างรายการนะคะ

ท่านก็บอกว่าให้ติดต่อโดยตรงได้เลย

ถ้าไม่ได้รับความเป็นธรรมจะช่วยเหลือเต็มที่

ไปอุ้มน้องไปให้ปากคำวันนั้น

อ่าทีมงานเป็นท่านรองกระมวลใช่ไหมคะ
อ่าท่านเดียวกัน
เรียกท่านรองกมลน่าจะท่านรองกมลเดียวมั้งสพนี้

รองภูมิกับรองภูมิกับ อืมอ่าไม่ รองภูมิกับ

แต่ว่าเดี๋ยวยังไงนะคะหลังรายการก็ท่านนี้แหละก็ท่านนี้แหละ
คือทางตำรวจยังขอไม่ให้สัมภาษณ์ผ่านรายการนะคะ

จนถึงตอนนี้สิ่งที่เรียกร้อง

สิ่งที่จะไปทำหลังจากนี้หรือเขาต้องไปทำ

เพราะว่ามันเป็นประเด็นที่ทางนู้นเขาโต้แย้งว่าทางนี้กระโดดลงไปเอง
ทีนี้พอมันฟังได้ว่าก่อนที่จะหล่นลงมาเนี่ย

แล้วก็เป็นช่วงจังหวะสไลด์เปิดปิด
ตรงช่วงระเบียงแล้วระเบียงมันแคบมาก อืม

แต่ว่าเขาบอกว่าตัวเองถูกทำร้ายร่างกาย

อันนั้นพยายามจะข่มขืนเด็กผู้หญิง
ไปอยู่แถวระเบียงแล้วก็คนร้ายวิ่งเข้ามาเพื่อจะกระทำต่อ

แล้วก็พลัดตกลงไปศาลก็ลงเจตนาฆ่าเลยนะ

เพราะฉะนั้นในคดีน่าจะเทียบเคียงได้คล้ายกัน

มันได้มีการเก็บหลักฐานไปในแนวทางแบบนี้ไว้ตั้งแต่ต้นไหม
แล้วเมื่อรู้ว่าเป็นชาวต่างชาติทำไมไม่อายัดตัวไว้
แต่อย่างอันนี้มันจะมันจะยากไหมทนายเอกที่คุณหมอบอกว่า

จริงถ้าเป็นอีกแบบหมอจะเก็บแล้วก็ส่งให้อีกแบบถูกไหมคะ
อันนี้ก็จะต้องไปเริ่มต้นที่คุณหมอใหม่อีกไหม?
ก็ถ้าไม่ได้เก็บไว้ก็ถือว่าน้องเขาพิการฟรีก็แล้วกัน
เฮ้ย จะไป ถืออย่างนั้นได้ไงคะก็ถ้าไม่ได้เก็บไว้
ก็ไม่ได้เก็บหลักฐานไว้ให้ทางผู้เสียหายตั้งแต่ต้น

คือผมเชื่อว่าหมอยังไงก็เก็บไว้แหละแต่จะเก็บแบบไหนเท่านั้นเอง
จะเก็บแบบเป็นคดีอาญาหรือว่าจะเก็บไว้เฉย

ต้องมีคนรับผิดชอบอะครับถ้ามันไม่ได้เก็บไว้เพราะว่าคุณไม่ได้สั่งให้เขาเก็บเนี่ย
แล้วสมมุตินะคะสมมุติว่าถ้าทางเราไปเดินเรื่องต่อแล้วทางรับแจ้งแล้วเป็นคดีอีกแบบนึงเนี่ย
แล้วอีกฝั่งหนึ่งอยู่ต่างประเทศแล้วยังไงอะ

ทำไมอะมันเล็กไปเหรอ มันมันมันไม่ใช่เรื่อง
มันเป็นเรื่องยากที่จะให้เขาส่งตัวกลับมาที่เมืองไทย

คือเขาเขาอยู่เมืองไทยเนี่ยมันยังขั้นตอนมันยังไปง่ายกว่า
ก็ต้องถามว่าตรงนี้แล้วถ้าเกิดสุดท้ายคดีมันกลายเป็นว่า
ถูกทำให้ตกลงมาเนี่ยแล้วมันไม่สามารถเอาตัวคนผิดได้เนี่ย

สุดท้ายปิดท้ายที่ตัวคุณสุนิสาเขาติดต่อกลับมาบ้างไหมคะ

ก็จากหลังจากเขาวิ่งกลับไปก็ไม่ได้คุยกันอีกเลย
แล้วเราได้เห็นความเคลื่อนไหวเขาผ่านโซเชียลมีเดีย
ไม่มีโพสต์ไม่มีอะไรทั้งนั้นค่ะ
เราคิดว่าถ้าสมมุติเราจะติดต่อเขาเราหาเบอร์หาที่อยู่
หาติดต่อผ่านใครหรือโดยตรงถึงเขาได้ไหมคะ?
ทีนี้เอาอย่างนี้เบื้องต้นก่อนนะคะถ้าฟังอย่างนี้ก็คือ
เท่าที่ทีมงานเราได้มาก็คือกลับไปที่รองภูมิกับรองกมล
ให้ทนายเอกพาไปก็ได้ดิฉันไม่แน่ใจว่าควรจะเป็นแบบไหนเหมือนกันนะ
ก็คงต้องไปขอเปลี่ยนพนักงานสอบสวนนะครับ
เพราะว่าคดีมันต้องเกือบสามเดือนแล้วถ้ามันไม่คืบหน้าอะไรแบบนี้
ขอให้ทางผู้การจังหวัดชนบุรีเปลี่ยนพนักงานสอบสวนให้

เอารองภูมิกับเขาบอกว่าไปตามได้
เดี๋ยวลองดูก่อนลองดูก่อนไม่เป็นไรเดี๋ยวเราคุยกันหลังรายการนะคะ
เธอไม่ได้พลัดตกลงมาไม่ได้กระโดดลงมาเองนะคะ
ส่วนจะเชื่อว่ามีความตั้งใจหรืออย่างไรก็แล้วแต่อันนี้
พยานหลักฐานต้องต้องเข้ามาร่วมด้วย
แต่ความรู้สึกน่ะก็ตามที่บอกไปในรายการ
ยังไงวันนี้ขอบคุณมากอุตส่าห์นั่งตั้งนานในรายการเรานะคะ

แล้วก็ขอบคุณทางครอบครัวด้วยนะคะคุณแม่ขอบคุณค่ะ

วันนี้ถามตรงลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ